พ่อค้าแม่ขายที่จังหวัดเชียงใหม่

คุณผู้ชมเดือดร้อนกันทั่วเมือง
ตำรวจก็ต้องเร่งตามจับกลุ่มคนร้ายให้ได้ครับ
ค้าขายเศรษฐกิจก็ว่าไม่ค่อยดีแล้ว
ยังมาถูกขโมยถังแก๊สแบบนี้อีกนะฮะ
ภาพในวงกลมสีแดงที่เห็นเมื่อสักครู่
คือจากกล้องวงจรปิดเนี่ยจับภาพคนร้ายคือนายสุธิน
อายุสามสิบแปดปีอาชีพผู้ช่วยกุ๊กในร้านอาหาร
เขานำถังแก๊สที่ขโมยมาหลบหนีไป
ต่อมาตำรวจก็เอาหลักฐานนี้ที่ได้จากกล้องวงจรปิด
ตามจับกลุ่มได้ครับพร้อมของกลางก็คือถังแก๊ส
จำนวนนึงก่อนนำตัวไปดำเนินคดีข้อหารักทรัพย์
หลังจากที่วันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ย
ก็ร่วมเดือนแล้วนะครับไปก่อเหตุขโมยถังแก๊ส
ถังที่ร้านขายหมูปิ้งหน้าวิทยาลัยเทคนิคเชียงใหม่
ตำรวจก็ตรวจสอบภาพแล้วก็ทราบตำหนิรูปภัณฑ์สันธารของคนร้าย
แล้วก็ทะเบียนรถจักรยานยนต์ จึงไปขออนุมัติศาลออกหมายจับ
กระทั่งติดตามจับกลุ่มตัวได้จากการสอบสวนขยายผลก็ทราบว่า
ผู้ต้องหาในก่อเหตุมาแล้ว สิบห้า ครั้งนะคุณผู้ชม
ก็ได้ไปประมาณสักสิบห้าครั้งแล้วเนอะสิบห้าครั้งในหลายท้องที่ด้วยกัน
ตำรวจก็นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
แล้วก็ไปตรวจยึดของกลางคือถังแก๊สที่จำหน่ายไปแล้ว
ก็ตามกลับมาคืนให้กับผู้เสียหายต่อไปนะครับ